คำแรกวันนี้ไปเริ่มที่เรื่องของความเข้าใจผิดนะคุณผู้ชม
เป็นนุ่มเจ้าของบ้านอายุสามสิบเก้าปี

ส่วนใหญ่จะนอนกันที่บริเวณชั้นล่างของบ้านเพราะว่าชั้นบนนั้น

หรือเปล่ามีเงาดำตะคุ่มตะคุ่มอยู่

แล้วเงาดำนั้นเนี่ยพยายามที่จะเดินลงมาหาเขา
เอาปืนยิงใส่เข้าไปสี่ห้านัด
สุดท้ายครับเป็นญาติตัวเอง
เป็นญาติตัวเองก็เสียใจที่ต้องยิงญาติตัวเองคุณผู้ชม
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเพราะว่าเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดนั่นเองนะครับ
ตำรวจนครบานบางมดเข้าไปตรวจสอบ
เหตุการณ์ภายในบ้านหลังหนึ่งนะฮะอยู่ในซอยพระรามสองเขตจอมทองกรุงเทพ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านสวนสองชั้นนะครับ
ชั้นที่สองเนี่ยไปพบผู้บาดเจ็บคือนายสันติคเนกิจอายุห้าสิบเก้าปี
ถูกยิงด้วยปืนขนาดจุดสามแปดเข้าที่กลางอกทะลุหลังหนึ่งนัด
นอนร้องด้วยความเจ็บปวดทรมานนะครับ
ส่วนคนยิงก็คือนายพรเทพพฤกษวิบูรณ์อายุสามสิบเก้าปีก็เป็นเจ้าของบ้าน
นายพรเทพมีอาชีพขายเสื้อผ้าออนไลน์นะครับ
หลังเกิดเหตุก็ยืนรอมอบตัวกับทางตำรวจพร้อมกับมีปืนแล้วก็ปลอกกระสุนหกนัด
เหตุเกิดเนี่ยสักประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมานี่เองนะครับ
จากการสอบส่วนเบื้องต้นนายพรเทพให้การบอกว่าเขากับทางด้านของคนถูกยิงเนี่ย
คือนายสันติเนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
โดยนายสันตินั้นมีศักดิ์เป็นพี่ชายเนื่องจากว่าเป็นลูกของป้านะครับ
ก่อนเกิดเหตุนายพรเทพนอนอยู่ที่ด้านล่างกับแม่แล้วก็ป้าอีกคนนึงซึ่งป้าคนนี้ไม่ใช่แม่ของคนเจ็บนะครับ
เรามีภาพกราฟิกให้คุณผู้ชมติดตามไปด้วยว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างไรเป็นการจำลองภาพเหตุการณ์ขึ้นมานะฮะ
ขณะที่เขาออกไปเข้าห้องน้ำที่ด้านนอกบ้านเนี่ยได้ยินเสียงเหมือนคนเดินอยู่บนชั้นสองของบ้าน นะฮะ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยคนในบ้านจะนอนที่บริเวณชั้นล่างกันหมดไม่มีคนอยู่ชั้นสองเพราะว่าข้างบนเนี่ยไฟใช้ไม่ได้ นะฮะมันเสียนะครับ
นายพรเทพก็เลยเอกใจนะฮะเดินขึ้นไปหยิบปืนแล้วขึ้นไปดูซิว่าข้างบนบ้านเนี่ยมีใครอยู่เป็นโจรหรือเปล่า มีเสียงคนเดินกุกกักกุกกักเต็มไปหมดเลย
ขณะที่กำลังเดินขึ้นไปจากด้านล่างขึ้นไปมองเห็นข้างบนบ้านเนี่ยเอ๊ะมีเงาคนอยู่ในห้องด้านบน คิดว่าเป็นโจรแน่นอน ต้องเป็นโจรที่มาขโมยของ
นายสันตินะฮะก็เลยมีการ ทางด้านของนายพรเทพนะฮะเลยมีการยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัดเป็นการข่มขู่ให้บุคคลนั้นเนี่ย
ก็เลยตามภาพใช้ปืนยิงเข้าไปห้านัด
ชายคนนี้ล้มลงไปนอนแน่นิ่งพอทุกอย่างสงบลงไปนะฮะ
นายพรเทพก็เดินเข้าไปดูอ้าวต้องตกใจ
คนที่โดนยิงไม่ใช่คนร้ายแต่ว่าเป็นญาติของตนเอง

เป็นลูกพี่ลูกน้องคือนายสันตินี่แหละครับ
ก็เรียกกู้ภัยนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลนะครับ
นายพรเทพยังบอกด้วยว่า นายสันติคนเจ็บเนี่ย

แล้วก็ไม่มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่ง

แล้วก็ไปขอเงินที่บ้านเป็นประจำเอาไปดื่มสุรา
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนายสันติไม่เคยเดินมาที่บ้าน

อีกทั้งก็รู้ดีอยู่แล้วว่าชั้นสองไม่มีคนอยู่

เนื่องจากสายไฟมันถูกหนูกัดเสียหายกันไป
แต่ก็ยังขึ้นไปแบบไม่ให้ซุ่มให้เสียงอะครับ
สุดท้ายก็คิดว่าคงเป็นคนร้ายก็เลยยิงเข้าไป

ยืนยันเขาไม่ได้ตั้งใจยิงญาติของตนเองจนบาดเจ็บแบบนี้เพราะว่า

นี่ฮะทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่เลย
ไปดูซิบ้านหลังไหนเนี่ยจุดเกิดเหตุนะครับ

เงียบเหงานะเพราะว่าคนในบ้านเขาไม่พร้อมที่จะเปิดเผยเรื่องนี้

เช่นเดียวกันกับชาวบ้านระแวกใกล้เคียงนะครับ

คือไม่ทราบเรื่องนี้เลยที่มีการยิงกันเนี่ย
ทราบแต่เพียงว่าคนยิงกันก็เป็นญาติพี่น้องกันนะครับ
มาทีมข่าวของเราก็เดินทางไปยังบ้านของนายสันติผู้บาดเจ็บ
ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านที่เกิดเหตุหนึ่งกิโลเมตร
ก็บอกว่าตอนนี้บ้านก็ปิดเงียบด้วยเช่นกันไม่มีคนอยู่นะครับ
ขณะที่อาการล่าสุดของนายสันติซึ่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลบางประกอบเก้านะครับ
ตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้วและแพทย์ก็ยังคงดูแลอย่างใกล้ชิดต่อไป
ด้านการดำเนินคดีเบื้องต้นตำรวจนครบานบางมดก็คุมตัวคนยิงคือนายพรเทพ
เจ้าของบ้านเนี่ยดำเนินคดีข้อหาพยายามฆ่า
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบประคำเพิ่มเติม
ส่วนเรื่องของอาวุธปืนของกลางที่นายพรเทพอ้างว่าซื้อมาเนี่ยอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ตอนนี้ต้องรอการตรวจสอบก่อนว่ามีใบอนุญาตอย่างถูกต้องหรือไม่
จากนี้ก็ยังรอการสอบปากคำนายสันติคนเจ็บ
ให้รู้ว่าขึ้นไปที่ชั้นสองของบ้านนี้ทำไมตอนดึก
ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าไม่มีคนอยู่แล้วก็ไฟมันดับ

เจ้าของบ้านก็นึกว่าโจรสุดท้ายเป็นญาติ